เริ่มที่เรื่องของภัยแรงกันก่อนเราต้องจับตา
เพราะว่าตอนนี้พี่น้องประชาชนทั้งภาคอีสานกับภาคใต้
กำลังมีผลกระทบอย่างหนักมากเลย
โดยเฉพาะที่จังหวัดบุรีรำนะคุณผู้ชม
อ่างน้ำแอ่งน้ำที่เอาไว้เก็บน้ำเนี่ย
แห้งขอดจนเห็นแบบต่อไม้ผุดขึ้นมา
ชาวบ้านบอกว่าหนักที่สุดในรอบหกสิบปี
มันหนักมากเราวางใจไม่ได้กับปัญหาเรื่องของภัยแรง
นี่แค่เดือนมกราคมยังไม่เข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการ
ยังหนักขนาดนี้นะฮะแล้วถ้าเกิดว่าเข้าสู่น้ำร้อนนั้นจะหนักขนาดไหนนะฮะ
อันนี้คือภาพมุมสูงครับของอ่างเก็บน้ำห้วยตลาด
ฝั่งในพื้นที่ของตำบลสแก่ซำอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำนะฮะ
ตอนนี้ภัยแรงส่งผลกระทบหนักมากแล้วนะครับ
น้ำที่นี่มันคือแหล่งน้ำดิบเอาไว้ใช้ในการผลิตน้ำปลาปลาให้กับชาวบ้าน
ื้นเขินหนักมากถึงแม้จะมีน้ำอยู่แต่มันคือมันใช้ไม่ได้ครับ
เห็นเนินดินโผล่ขึ้นมาต่อไม้โผล่มากลางอ่างแบบนี้
แน่นอนส่งผลกระทบกับชีวิตของประชาชน
หาปลาก็หาไม่ได้น้ำมันตื้นเขินปลาก็ตายนะฮะ
ชาวบ้านต้องปล่อยเรือให้มันเกยตื้นให้มันร้างอยู่แบบนั้น
แล้วก็หนักที่สุดในรอบหกสิบปีตามที่ชาวบ้านเขาประสบพบเจอกันมา
ปัจจุบันน้ำในอ่างเหลือเพียงประมาณสองล้านลูกบาทเมตร
จากปริมาณความจุมากกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านลูกบาทเมตรคุณผู้ชม
มันหายไป ยี่สิบห้า ล้านลูกบาทเมตรนะฮะ
ตอนนี้ก็ทำให้น้ำไม่เพียงพอในการผลิตน้ำปลาปลา

ทางจังหวัดเองก็ต้องวางแผนในการบริหารจัดการน้ำนะครับ
ทั้งการสูบน้ำการผันน้ำมาสำรองเอาไว้ให้ประชาชนได้ใช้
เพราะน้ำไม่พอแล้วก็ขอความร่วมมือใช้น้ำกันอย่างประหยัดด้วยนะครับ

ที่สุดในรอบ สี่สิบ ปีแล้วค่ะ
ที่ตำบลด่านคล้าในอำเภอโนนสูง
แหล่งน้ำธรรมชาติตื้นเขินอย่างรวดเร็ว
ต้นย่าเนี่ยแห้งตายไปหมดค่ะ
เกษตรกรต้องไล่ต้อนโคกระบือไปแทะเล็มต่อสั่งข้าว
แล้วก็ย่าแห้งที่อยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านออกไปกว่าสิบกิโลเมตรเลยนะคะ
ส่วนฟางอัดก้อนที่กักตุนเอาไว้ก็มีไม่เพียงพอ
น้ำตามสระที่เป็นแหล่งน้ำตามธรรมชาติก็เริ่มแห้งขอด

ถ้าวัวถ้าควายกินเข้าไปเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ท้องเสียได้เหมือนกันค่ะ
เกษตรกรตอนนี้ถือว่าเดือดร้อนหนักมาก
อยากขอให้ภาครัฐช่วยหาแนวทางช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงด้วย
เพราะว่าถ้าเกิดวัวควายเขาตายไปเนี่ยหนักอีกนะคะ

ภาคใต้นี่ก็เจอวิกฤตครั้งนี้เหมือนกันนะฮะ
ที่จังหวัดสุมราชธานีนะครับ
สถานการณ์ภัยแรงส่งผลกระทบในพื้นที่เศรษฐกิจ
อย่างอำเภอบ้านนาศาลกับอำเภอเวียงสะเนี่ย

เป็นอำเภอที่เขามีการปลูกผลไม้มากที่สุดของจังหวัด
แน่นอนแต่ละปีแต่ละปีนะฮะสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านหลายพันล้านบาท

ถ้าแรงขนาดนี้แล้วต้นมันตาย
เราคงต้องกินผลไม้กันแพงขึ้นในช่วงของฤดูการที่มันจะออกมาให้เก็บเกี่ยวเนี่ยนะครับ
ขณะซึ่งตอนนี้เนี่ยเกษตรกรเองในบางตำบลทั้งสองอำเภอเนี่ย
เริ่มมีผลกระทบแล้วนะฮะก็ส่งผลให้เนี่ยต้นไม้เริ่มเหี่ยวเฉาน้ำประปาเริ่มน้อยลงสิ่งที่น่าห่วงคือตอนนี้เกษตรกรที่ปลูกกล้วยหอมทองขาดน้ำ
ตอนนี้ต้นกล้วยคอหักตายอย่างที่เห็นนี่แหละครับกล้วยจะสุกอยู่แล้วนะฮะตอนนี้เกษตรกรมีผลกระทบจำนวนมากทีเดียว
ซึ่งคาดว่าหน้าแรงในช่วงนี้
เกษตรกรประสบปัญหาแล้วไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ไร่นะคุณผู้ชม นะฮะ
ก็หวังว่าจะมีแนวทางในการเยียวยาแล้วก็ช่วยเหลือกันต่อไปนะครับ